ของพ่อเลี้ยงใจร้ายท่านหนึ่งนะฮะเอาลูกเลี้ยงเป็นเด็กผู้ชาย
มาจากพัทยาบอกว่าจะพาไปเที่ยวกรุงเทพไม่ได้มาเที่ยวครับ
สุดท้ายพาไปทิ้งเอาไว้หน้าวัดให้ลูกนั้นเผชิญชะตากรรมเพียงคนเดียวนะครับ
ได้โพสต์ภาพของเด็กชายวัยเพียงสิบสองขวบครับ
ชื่อว่าน้องยูริพร้อมข้อความบอกว่าเรื่องเศร้าที่เราเข้าถึง

โดยน้องเล่าว่าตอนเจ็ดขวบเนี่ยพ่อแม่เลิกกัน
แม่ก็พาน้องจากลบบุรีไปอยู่พัทยานะฮะ
ที่แม่นั้นจะมีสามีใหม่ชื่อว่าบังน้อง
จากนั้นน้องเองก็ไม่ได้เรียนหนังสืออีกเลยเขาไม่ให้เรียน
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนแม่ได้ออกไปข้างนอกกับพ่อเลี้ยงกลางดึก
เลี้ยงได้ขังน้องไว้ในบ้านลำพัง
จากนั้นพ่อเลี้ยงกลับมาที่บ้านลำพังโดยบอกว่าแม่ไม่ได้บอกว่าแม่ไปไหนแล้วนะครับ
และทุกครั้งที่น้องถามหาแม่ก็จะโดนทุบตี
ให้ใช้ไปล้างห้องน้ำให้ทำงานอย่างหนัก
แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเลยคุณผู้ชม
เช้าเมื่อวานพ่อเลี้ยงบอกว่าจะพาน้องมาเที่ยวกรุงเทพ
จากนั้นขับรถออกจากพัทยาพอไปถึงหน้าบริเวณวัดด่าน
ย่านพระรามสามไล่น้องลงจากรถ
อ้างว่าเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันให้รอตรงนี้ก่อน
แล้วก็หายไปแล้วไม่กลับมารับอีกเลยครับ
จู่น้องเดินไปเจอเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันที่ลบบุรี
พระรามสามครับกู้ภัยก็ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนกระทั่งติดต่อญาติ
ก็คือเป็นพ่อแท้ของเด็กได้ครับซึ่งพ่อของน้องได้เสียชีวิตไปแล้ว
ก็มีการพูดคุยกับย่าของน้องนะฮะย่าก็เลยให้ลุงของน้องที่กรุงเทพมารับตัวกลับไป
แล้วก็ส่งไปอยู่กับญาติที่จังหวัดลบบุรีแทนครับนะพอโพสต์นี้ถูกแชร์ไปมีภาพของเด็ก
มีเรื่องราวของเด็กโอ้โหคนก็เห็นใจน้องมากเลยแล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องตามกันต่อคือ
แม่ของน้องหายไปไหน พ่อเลี้ยงพาตัวแม่เด็กคนนี้หายไปไหน
ทำไมถึงพาออกไปแล้วไม่กลับบ้านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
หรือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตหรืออย่างไรเป็นหน้าที่ที่พวกเราทุกคนต้องตามต่อ
รวมทั้งตำรวจด้วยนะก็หวังว่าทางด้านของญาติญาติจะไปแจ้งความ
ให้ตามกันต่อว่าพ่อเลี้ยงนั้นเอาแม่ของเขาไปไว้ที่ไหนอย่างไร
ตอนนี้เด็กก็ปลอดภัยไปอยู่กับย่าที่ลบบุรีเรียบร้อยอืม